เมียฉุน จ้วงแทงผัวขอแบงค์ได้เศษเหรียญ

เธอขอตังค์ซื้อน้ำสิบเอ็ดบาทเนี่ยผัวคนตรงสิบเอ็ดบาทนะ
เอาเงินเหรียญไปเลยสิบ เอ็ดบาท คือไอ้เมียก็หวังใจว่าน่าจะได้แบงค์ยี่สิบแล้วว่า เหรียญ สิบกับเหรียญบาท
แบงค์ห้าสิบก็ดีแบงค์ร้อยก็จะดีมาก
ปรากฏว่าให้เหรียญไปเมียเอากันไกลแทงซะครับคุณผู้ชม
เห็นเลือดไหมน่ะเห็นเลือดไหม หยดอยู่นะ

หมู่เก้าตะบนบางขันแตก อำเภอเมืองสมุทรสงครามครับ
บริเวณบ้านเจอคราบเลือดกระเซ็นเต็มพื้นครับ
ได้รับบาดเจ็บมีสองคนคือนายจิรศักดิ์เทพทิพย์อายุยี่สิบห้าปี

และอีกคนคือนางสาวลำไยผงคลีอายุหกสิบห้าปี
เป็นคุณยายของพี่จีรศักดิ์คนเมื่อสักครู่

กู้ภัยเนี่ยนำตัวทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลครับ

นางสาวสุกัญญาอายุยี่สิบห้าปีเป็นเมียของพี่จีรศักดิ์นะครับ
ได้รับบาดเจ็บนั่งรอให้การกับตำรวจอยู่

พี่จีรศักดิ์นะครับกำลังโกนหนวดอยู่นะ
แล้วก็ผู้หญิงเมียเข้าไปขอเงินสิบเอ็ดบาท

สามีก็ยื่นเหรียญให้พอดีเลยสิบเอ็ดบาท
แต่เธออยากได้แบงค์ไงอยากได้ธนบัตร

แล้วก่อนหน้านี้คือมีเหตุฝังใจ
คือตัวสามีตัวผัวเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์ไปจำ
ก็คือจำนำแล้วเธอโกรธเก็บเอาไว้ในใจ
ครั้งนี้ก็ผสมลงคว้ากันไกลแทงผัวเลยนะครับ
แล้วก็คุณยายลำไยเข้ามาห้าม

นางสาวสุวิมลอายุสี่สิบสามปีเพื่อนบ้านเล่าบอกว่า
อาการของสุกัญญาเนี่ยนะแปลก
มักจะเดินตามผัวมาตามผัวเธอ
มาตามผัวที่บ้านของเธอนะ
แล้วชอบกำฟรอยกับไฟแชคมาในมือ
อ๋อเสพยาเหรอ มันทำอะไรมันทำอะไรได้บ้างไม่รู้

ย่างสเต็กหรือเปล่า น่าจะน่าจะนะครับ
คาดว่าน่าจะหลอนแหละนะนะครับ

เมียจะใช้เงินเลยเอาไปจำในราคาพันหนึ่งนะครับ

โดนแทงขนาดนี้พี่พี่โดนแทงขนาดนี้เป็นยังไงพี่ที่
บอกไว้เข้าใจอดทนให้อภัยเออตำรวจ

ตำรวจก็พาไปบำบัดก็แล้วกันนะครับ
คาดว่าจะเกิดขึ้นอย่างที่น้ำแข็งคาดการณ์

กำฟลอยกับไฟแชคมา
เอ๊เขาเสพอะไรนะใช้ฟอยเนี่ย
เออไม่รู้เหมือนกันในข่าวไม่ได้บอก